เชื่อว่าท่านตามกันอยู่เรื่องของศึกลิงลบบุรียกพวกตีกัน

ใช่ไหมโอ้โหเห็นแต่เด็กเทคนิคช่างกลตีกัน
จริงแล้วคุณภาคภูมิแหมเล่ายังกับเด็กช่างคู่อริยกพวกตีกัน
อย่าไปล้อเล่นนะ นี่มันมีหลายกลุ่มหลายกวน หลายแก๊ง
วันนี้เราส่งคนที่เหมาะสมที่สุดค่ะนะฮะ
ก็คือติคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขลงพื้นที่ลบบุรี
เนี่ยคลิปที่ท่านดูกันเมื่อวานเนี่ยโอ้โหไม่รู้กลุ่มไหนแก๊งไหนเนี่ย

ใช่ไปตรวจสอบมาแล้วมีสี่มีสี่สี่กลุ่มนะฮะ
พื้นที่เนี่ยไล่กันเมื่อวานนี้เนี่ยแน่นอนว่ามาจากการแย่งอาหาร

หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปแล้ว
วันนี้คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา

นี่ติไปเลย

แล้วไปเลือกคุยกับตัวเล็กเนี่ย

อย่าไปประมาทลิงแถวนั้น

แต่นี่เอาซะขาดวิ่นเลยแล้วหนูเอาไปกินเหรอลูกลิงกินไม่ได้
เห็นไหมนี่คือสิ่งที่โอ้โหคนไปแถวนั้นต้องระวังนะฮะ

เดียวมันเอาไปเลยนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันกินได้กินไม่ได้
เขาอยากหาของกินเขาก็เจออะไรเขาก็เอาไปหมด
นี่คว้าหมับแล้วกินด้วยอะ นี่ตียังงงนะครับ
ตีก็เนี่ยไปเห็นว่าโอ้โหมีลิงกระจัดกระจายตามพื้นที่แถวนั้นเต็มไปหมด
บนตึกก็มีริมถนนก็มี อยู่ในยอดพระปรางก็มีนะครับ
และได้ไปคุยกับนายสัญญามั่นดีนะฮะถ้าท่านเห็นคลิปที่ลิงยกพวกตีกันเนี่ย
เขาคือผู้ชายเสื้อสีเหลืองนะฮะในคลิป
ซึ่งเขาบอกว่าเขาคือเจ้าหน้าที่ดูแลสารพระการนะฮะ
นายสัญญามั่นดี นี่ ร้านแถวนั้นเปิดไม่ได้แล้ว โอ้โห
เขียนมาสอนคือเปิดก็ไม่มีใครไปนั่งกินข้าว
ใช่ไหมฮะซื้อข้าวซื้อของก็ลำบากเนี่ย
ต้องเอาลูกกรงเหล็กกั้นหมดอะ ยันชั้นบนอะนะฮะ
พี่สัญญาเขาเล่าแบบนี้ครับเมื่อวานนี้ตอนสิบเอ็ดนาฬิกา
มีนักท่องเที่ยวเอาอาหารกับนมเปรี้ยวมาให้ลิงที่อยู่ที่จุดบริเวณสารพระการ
นะฮะหลังจากนั้นลิงจากสามพระการกับพระปรางสามยอด
เขาก็อยู่ปนปนกันอะ ก็ลงมากินก็กินตามปกติเพราะ เป็นช่วงเวลาออกหากินของลิง
พอดีประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา แต่ทีนี้ด้วยความที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเอาอาหารมาให้แล้วมีแต่อาหารที่ดีเมื่อวาน
โดยเฉพาะนมเปรี้ยวนะครับ ซึ่งนมเปรี้ยวเนี่ยเป็นที่โปรดปรานของลิงทุกฝูงแถวนั้นนะครับ
ลิงที่อยู่แถวตึกแถวอาคารเขาเรียกว่าลิงตึก ก็อดใจไม่ไหวนะฮะ
เห็นนมเปรี้ยวก็เลยเฮมามาเอานมเปรี้ยวด้วย ทั้ง ค่ะ
ทั้งที่ช่วงเวลานั้นสิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยจะยังไม่ถึงเวลาออกของพวกเขา
เหมือนกับเขาแบ่งเวลากันด้วยนะนอกจากแบ่งโซนแบ่งเวลากันด้วยนะครับ
มันก็เลยเกิดศึกชิงนมเปรี้ยวกันขึ้นต่างฝ่ายต่างตะลุมบอลนะฮะ
นานประมาณห้านาทีนายสัญญาเห็นแบบนั้นก็เข้าไปห้ามทับ
ไม่อยากให้มันบานปลายเดี๋ยวจะเสียเลือดเสียเนื้อ
ด้วยการถือกรงจับลิงเดินเข้าไปหาฝูงลิง
ลิงมันเห็นกรงจับลิงมันก็กลัวก็แยกย้ายหลบหนีกันไป
แล้วเหตุการณ์ก็ยุติโดยไม่มีใครเสียเลือดเสียเนื้อ
ที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ครับพี่สัญญาบอก

ก็ต้องหาหัวหน้าแก๊งให้เจอแต่ละแก๊งอะใครเป็นหัวหน้าใครเป็นหัวโจก
ใครเป็นจ่าฝูงติไปไล่ถามเลยคือไปถามคนในพื้นที่
ถามลิงลิงไม่ตอบ ลิงไม่ตอบไปถามคนที่ลบบุรีนี่แหละค่ะ ถามลิง
คนในพื้นที่เขาแบบรู้เลยนะว่าลิงตึกเนี่ยจ่าฝูงคือตัวไหน
ลิงอีกจุดนึงเนี่ยจ่าฝูงคือตัวไหนสำหรับกลุ่มลิงตึกนะคะ
มีสองตัวที่เป็นจ่าฝูงค่ะ เจ้าไข่แดง
ไข่แดงเหรอ เจ้าไข่แดงนี่ เป็นเพศผู้ อายุเจ็ดปี
มันตัวใหญ่ ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกนะฮะอันนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกนะ

เพราะว่ามันคงตัวใหญ่อะ แล้วก็ท้องมันก็แดง อ๋อดูที่ท้องดูที่ท้อง
ตัวใหญ่เลยแบบเป็นหัวหน้าแก๊งบ่าใหญ่เอวคอดขนสวยและเนี่ย
ชอบนมเปรี้ยวมาก ครับ
หัวหน้าแก๊งอะลิงแบบฝั่งตึกเนี่ย
ตัวนี้เลย เจ้าไข่ขาวจ่าฝูงอีกตัวหนึ่งค่ะ อืม ครับ
อายุเจ็ดปีเหมือนกันเป็นตัวผู้เหมือนกันตัวใหญ่บาใหญ่เอวคอดขนสวย
นมเปรี้ยวเหมือนกันแต่ชอบผลไม้น้ำแดงด้วยนะนี่
สองตัวนี้นะคะคือจ่าฝูงลิงฝั่งตึกนะคะ
ตึกชโยวานิสนะคะ ส่วนจ่าฝูงลิงฝั่งสารพระการ
และพระปรางสามยอดเขาเป็นฝูงเดียวกันครับ
มีจ่าฝูงสองตัวชื่อเจ้าดื้อค่ะ อืม
ติพยายามไปหาเจ้าดื้อ แต่ไม่เจอ
ชาวบ้านบอกว่าเจ้าดื้อมันติดสาว ช่วงนี้มันติดสาว
ก็เลยไม่เข้ามา เจ้าดื้ออายุเยอะแล้วนะอายุสิบสี่นะครับ
เพศผู้ค่ะตัวใหญ่บ่ายใหญ่เอวคอดขนสวยคือเป็นลักษณะของจ่าฝูง
หุ่นเป็นแบบนี้ชอบนมเปรี้ยวเหมือนกันน้ำแดงก็ชอบ
มีลิงอีกตัวค่ะ ความจริงไม่มีชื่อติบอกว่าเดี๋ยวติตั้งชื่อให้ อ่า
เจ้าไข่ดำ เห็นมีไข่แดงไข่ขาว ตั้งชื่อให้ไข่ดำเลย
ตัวนี้ไข่ดำก็แล้วกันครับอายุสิบสองค่ะเพศผู้ชอบนมเปรี้ยว
ผลไม้ชอบทุเรียนชอบน้ำแดง ทุกตัวชอบนมเปรี้ยวหมด
ถูกต้องนี่ไงมันเลยแย่งกัน เวลามีใครเอานมเปรี้ยวไปวางไปให้เนี่ยนะ
โอ้โห เออใครเป็นคนต้นคิดนะเอานมเปรี้ยวไปให้ลิงเนี่ยครับ
ติก็เลยลองหาเจ้าไข่แดงเจ้าไข่ขาวไปลองไล่ ติก็ลองไปถามเจ้าลิงน้อยดูค่ะ
เออตัวไหนไข่ขาวตัวไหนไข่แดงตัวไหนไข่ดำเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ไข่ขาว เมื่อวานนี้เราไปตีกับลิงสารพระการ ยอดปางทำไมอะ
รู้ไหมว่ามันไม่ดีอะรู้ไหมรู้ป่ะ รู้ป่ะ รู้ป่ะ แล้วรู้ไหมว่าชาวบ้าน
ตกใจกันมากเลยรู้ป่ะ รู้ป่ะ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ศึกนี้เราจะยุติไหมศึกเนี้ย
ศึกระหว่างแก๊งเราจะยุติไหม แค่นมเปรี้ยวเนี่ยทำไมถึงจะต้องทำกันขนาดนี้เลย
รู้ไหมชาวบ้านเขาแตกตื่นอะรู้ป่ะ จะทำอีกไหมจะทำอีกไหม
ศึกนี้จะ มีภาคสองภาคสามต่อปะ
นี่ยักษ์คิ้วใส่ตีเห็นไหมล่ะ ไม่มีลิงคุยด้วยสักตัว ลิงยังเมินเลยติเอ้ย
จริง นี่ค่ะ โอ้โห แต่สุดท้ายลิงก็ได้ของฝากไปจากติ เออ ครับ
หัวไมค์สีเขียวอะ ใช่ ฟองน้ำใช่ไหม หัวไมค์ เสียไปอันหนึ่ง
เดี๋ยวกลับมาจ่ายตังค์ออฟฟิศด้วยนะติ ท่านผู้ชมครับอ่า
เราได้สอบถามเจ้าของร้านอะไหล่รถยนต์อยู่ตรงข้ามพระปรางนะฮะ
ชื่อว่านางสุทิพย์ตันติวงนะครับอ่าเธอบอกว่าเธอเนี่ยก็อ่า
คอยให้อาหารคอยเลี้ยงลิงตึกมากว่าสิบปีแล้วฝูงลิงตึกที่เลี้ยงจะมีจ่าฝูงชื่อเจ้าไข่แดง
รองจ่าฝูงชื่อไข่ขาวเมื่อวานนี้สาเหตุคาดว่ามาจากการแย่งนมเปรี้ยว
ที่นักท่องเที่ยวนำมาให้ลิงหลังจากเกิดเหตุการณ์สงบแล้วนะอ่า
หลังจากเหตุการณ์สงบแล้วนะครับลิงตึกก็กลับมาที่ตึกอ่า
เธอก็เห็นว่า ปลอดภัยดีไม่มีบาดแผลอะไรนะครับ
แล้วปกติลิงพวกนี้จะกินผักจากในตลาดแต่พวกนมนะ
นมเปรี้ยวน้ำแดงอาหารพวกนี้เนี่ยนานจะได้กิน
เพราะว่าต้องรอนักท่องเที่ยวออกมาให้อืมอ่า

ก็มีผักจากในตลาดมีอะไรพวกเนี้ยแต่ไอ้พวกนมเปรี้ยวน้ำแดงนี่
คืออาหารเสริมอาหารพิเศษกล้วยอะไรนาน
มีคนหนึ่งเอามาให้ทีนึง พวกกล้วยพวกผักนี่คืออาหาร
ช่วงนี้มันขาด ใช่ใช่ใช่ ปกติอาหาร
ก็ไฟล์กันหน่อยต้องตีกันหน่อยแย่งกัน
ฝั่งพวกนั้นพวกมากมันก็จะมากินก่อน
พอมันกินก่อนแล้วมันก็จะไปแล้วลิงของเราก็เข้าแทน
แต่ทีนี้มีอาหารพิเศษไงเขาคงเอานมมาวางอะ
เพราะฝั่งนู้นมันเห็นมันก็มาบ้างอาศัยพวกเยอะไง
ไข่ขาวไข่แดงเห็นนมเปรี้ยวนี่กระเฮี้ยนกระหืดเลยใช่ไหม ใช่
ไม่มีไม่ปะทะหรอกพวกนี้มันก็รู้
แต่มันก็คือไม่ใช่เรื่องเล่นแค่เรื่องสนุก
ลิงตีกันอะไรแบบนี้มันเป็นปัญหาของคนในพื้นที่ด้วยจริง
ก็เนี่ยดูฮะจะจะหันกล้องไปมุมไหนก็มีแต่ลิง
ถูกต้องค่ะร้านรวงบ้านคนแถวนั้นคือมีแต่ลิงจนเขาอยู่กันแทบไม่ได้จริง
แล้วจำนวนมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อย
ข่าวนี้คุณผู้ชมสนใจนะส่งข้อความมาเยอะมาก
นั่งอ่านข้อความในเฟซบุ๊กแล้วก็ทางหน้าจอค่ะ

ในเฟซบุ๊กมีคนโพสต์ข้อความเกี่ยวกับวีรกรรมของลิงลบบุรี
เขาบอกว่าปู่ผมเป็นนายสถานีรถไฟช่องแคร์อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์

พ่อผมเคยขายของบนรถไฟ
ตรงนี้มีภูเขาป่าและวัดช่องแคร์อยู่ติดสถานี
มีลิงอาศัยอยู่ด้วยเป็นลิงวอกค่ะ
แล้วด้วยความที่ทางรถไฟสายเหนือมีรางเดียวก็ต้องรอรอหลีก
โดยเฉพาะสถานีช่องแคร์รอนานค่ะ
ลิงลบบุรี เห็นลิงช่องแคร์ลงมา จากรถไฟ ตีกันเลยค่ะ
พอตีจ่าฝูงแตกก็เอาพวกตัวเมียกลับไปด้วย

อย่างนี้เลยในสมัยก่อนรถไฟคือจอดนานไง

ถูกต้องพอลิงตีกันเสร็จกลับขึ้นหลังคารถไฟ

ปัจจุบันลิงช่องแคร์เป็นลิงสแหมดนะคะ

ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบเส้นทางสถานีรถไฟลบบุรี

สัญญามั่นดีผู้ดูแลสารพระการเขาบอกว่าเรื่องนี้ น่าจะจริง เคยได้ยินมาเหมือนกันนานมาแล้ว
แต่ก่อนมีต้นไม้ให้ห้อยโหนให้หากินเยอะลิงก็ออกไปหากินแล้วนั่งรถไฟไปกลับนะคะ
นั่งรถไฟไปกลับนะคะสี่สิบนาทีอะ
มี ลิงนั่งรถไฟเอาจากลพบุรี
สมัยก่อนเขาว่าใช่นะครับเพราะว่าสมัยก่อนต้นไม้เยอะครับ
มันก็ขึ้นไปเพราะตอนนั้นรถไฟมันจะออกนี่มันต้องไปค่อยไปครับ
ยังไม่ยังไม่ออกตัวเร็วครับเหมือนสมัยนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องในตำนานของลิงแถวลบบุรี
นั่งรถไฟไปกลับไม่มีปัญหาสบายมาก

ขอความรู้จากสัตวแพทย์กันหน่อยกันแล้วกัน
สัตวแพทย์หญิงจุธามาศสุพนาม
เป็นสัตวแพทย์ประจำมูลนิธิรักริง
คุณหมอบอกว่า
แล้วก็แบ่งลิงออกเป็นสี่ฝูงนะฮะสำหรับลิงที่ลบบุรีนะครับ
ก็คือกลุ่มสารพระการกับพระปางสามยอดอันนี้เขาเป็นลิงกลุ่มเดียวกัน
ทั้งหมดเนี่ยมีลิงประมาณหกถึงเจ็ดร้อยตัวนะครับ แล้วก็ลิงฝูงตึกชโยวานิช มีประมาณห้าร้อยตัว
มีลิงฝูงตลาดมโนรา สองถึงสามร้อย ตัว แล้วก็หน้าโรงหนังมาลัยรามาประมาณหกร้อยตัว
นะฮะนี่นะฮะถ้าจะอยู่ตรงนี้นะครับแบบว่าเขาสังกัดตรงนี้เลย
ไม่เทียวไปเทียวมาไปนู่นมานี่นะครับอยู่ตรงฝูงตรงนี้นะครับ
ซึ่งลิงเจ้าถิ่นจริงเนี่ย คุณหมอจุธามาศบอกว่า
คือลิงที่อยู่ที่บริเวณพระปรางสามยอดกับสารพระการ
คนจะเอาอาหารไปให้เป็นประจำนะทำให้ลิงที่เหลือก็จะมีนิสัยลักษณะก้าวร้าว
เพราะว่าลิงกลุ่มอื่นเนี่ยจะเป็นลิงตึกชโยวานิสตลาดมโนรา
หรือว่าหน้าโรงหนังมาลัยลาม่าเนี่ย
ไม่ยอมปล่อยอาหารยื้อกันอยู่อย่างนั้นสุดท้าย
ลิงเนี่ยก็จะเหลือวิธีสุดท้ายที่ได้อาหารก็คือต้องกัด
เพราะฉะนั้นลิงเวลาที่เราจะให้อาหารลิงตึกลิงมาลัยลาม่าลิงมโนราเนี่ย
เวลาเราคิดจะให้เราต้องยื่นให้เขาเลยและรีบชักมือกลับมา

จริงสารพระการต้องได้กินอาหารให้อิ่มก่อนนะ
ต้องกินจนไม่เหลือจนเหลือแค่เศษซากอาหารอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลิงฝั่งตึกหรือลิงของมาลัยลามาถึงจะมากินอาหารต่อได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่เขาเห็นมีนมมาเทเนี่ย
ลิงฝั่งตึกซึ่งเขาอดอยากอาหารอยู่แล้ว
น้ำก็ไม่มีความอดอยากความหิวโหยเนี่ยมันก็ไม่ปราณีใครอยู่แล้วนะคะ
พอเขาเห็นมีคนมาเทนมเปรี้ยวเนี่ยเขาก็เลยส่งหน่วยกล้าตายเนี่ย
ลงมาลองขโมยนมเปรี้ยวตรงหน้าบริเวณศาลพระการดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยถูกรุม
ที่สำคัญนมเปรี้ยวเนี่ยก่อนที่ประชาชนจะเอามาให้เนี่ย
มันต้องถูกแช่เย็นมา เพราะฉะนั้นความเย็นในในห้วงเวลาที่มันร้อนจัดแบบเนี้ย
เขาเขาต้องรู้สึกกินแล้วสดชื่น
ที่เหลือก็เป็นเรื่องของความเดือดร้อนของคนในพื้นที่แล้ว
ใช่ค่ะก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ในการควบคุมจำนวนประชากรลิงในพื้นที่ให้ด้วยนะคะ